เราก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวในเรื่องของรายงานพิเศษมาฝากกัน
ตอนที่ผ่านมาก็จะพูดถึงเชิงนโยบาย
แล้วก็ทำความรู้จักกับผู้สมัครทั้งหกคน
วันนี้ครับเป็นเรื่องของการลดความขัดแย้ง
การตั้งข้อสังเกตกับการเลือกตั้งในครั้งนี้
มีอะไรที่ผู้สมัครนั้นสงสัยนั้นติดตามได้จากรายงานครับ
ก็คงจะถึงมือ เจ็ดสิบสอง ทีมที่มีสิทธิ์ในการลงคะแนน
ผมก็หวังนะครับว่าทุกสโมสรนั้นจะเปิดอ่าน

ก่อนไปเลือกคนดีมาบริหารวงการฟุตบอลไทยในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
ขณะที่ผู้สมัครส่วนใหญ่ต่างก็สังเกตว่า
มีบางอย่างขัดกับข้อบังคับสมาคมฟุตบอล

แต่พลเรือเอกสุรวุฒิมหารมประธานคณะกรรมการกลาง
ยืนยันทุกอย่างถูกต้องตามระเบียบ
และผ่านความเห็นชอบจากฟีฟ่าทุกอย่าง
อะไรคือสาเหตุของความวุ่นวาย
หาคำตอบพร้อมกันเรื่อง สามสิบ เสียงหลีกภูมิภาค
กับผู้สมัครหมายเลขสี่ ดรชาญวิทย์ผลชีวิน

ไอ้สามสิบ เดิมเนี่ย
มันผิดระเบียบข้อบังคับไงให้ทำให้ถูกต้อง

กกตบอกว่าเอาประหยัดแล้วก็

สี่ห้าคนคุยกันแล้วบอกเออรับได้อย่างเงี้ย

ได้ไม่มีปัญหาเหมือนกับที่จัดไปเมื่อวันที่ยี่สิบสองที่ผ่านมาเนี่ย
แต่ความหมายของคะแนนเสียงครึ่งหนึ่ง

นี่ไงมันก็ยังยังไม่ลงตัว
เลยว่าคะแนนเสียงกึ่งหนึ่งของ
แต่ละโซน คือเหมือนกับว่ามันต้องเกินจากจากกึ่งหนึ่งถึงจะเปิดมติที่ประชุม ได้ เช่นมีสิบแปดทีมต้องมีสิบ อ่าไม่ใช่แค่เก้า เก้า ครึ่งหนึ่ง แต่ละโซนไม่ใช่นับรวมทั้งหมดถึงพอถูก ต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง แต่ละ โซนด้วย นะแต่ละ โซนไม่ใช่รวม ทั้งหมด ไม่ใช่ รวมทั้งหมด

กกตบอกว่าถ้าตกลงกันไม่ได้

ตัดสิทธิ์ทั้งทั้งหมดเลย

มุกดาหารสามทีมนั้นคือตกลงกันไม่ได้

ตกลงกันไม่ได้แต่จริงๆแล้ว

เขาก็กรกตก็มีใบ
มอบแล้วว่าให้คุณอนง

ข้ามไปที่หมายเลขสามนายพินิศาสินิน
แต่งตั้งมาเพื่อจัดการเลือกตั้งให้โปร่งใส

จดหมายแต่งตั้งคณะกรรมการกลาง
ระบุขอบเขตการทำงานมาให้แบบชัดเจน
พร้อมยืนยันว่าการต่อสู้ครั้งนี้

เป็นอะไรที่เสียเวลาเปล่า
ก็มาถึงวันที่เจ็ดที่แถลงข่าว

บ่ายก็ไปที่กกตเสร็จแล้วแถลงข่าว

จากจดหมายวันที่ สิบหก ตุลาที่แต่งตั้งมา
ดังนั้นการเลือกตั้ง
ทั้งสอง สองครั้งนะครับทั้งสามสิบเสียง

ไปเลือกตั้ง เจ็ดสิบสอง เสียงในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
มีโอกาสเป็นโมคะมากที่สุดถูกไหม

ก็ถึงต้องบอกว่าขอดูจดหมายจดหมายภาษาอังกฤษฉบับนี้ได้ไหม

ยินยอมให้ทำไหมคนไปทำอย่างนี้ใช่ไหม

ดิวิชั่นสองที่ถูกมองว่าไม่เป็นธรรมจากมุมมองของผู้สมัครบางส่วน

กลับเป็นคนที่รู้สึกเฉยกับเหตุการณ์นี้
แต่จับตาไปที่วันเลือกตั้งใหญ่มากกว่า
เพราะการวัดกำลังภายในจะถูกแสดงออกมาในวันนั้น
กติกาที่ ผู้ที่มีสิทธิ์ เลือกเนี่ย

ผมมองว่าตรงนี้อาจจะเป็นปัญหา

เกินครึ่งห้ารอบสี่สี่รอบ

พอสุดท้ายมันเหมือนกับหัวกันพอคุณ โดนปัดออกไป

รอบแรกรอบสองเนี่ยเห็นเสียงก็อย่างเสียงออก
เพราะว่าตัวเลขมันอาจจะมีเพิ่มบ้างลดนิดหน่อยบ้าง
หรือว่าผู้ไม่ประสงค์ลงคะแนน
มีคนที่ไม่เห็นความสำคัญของนายกสมาคม
ณตอนนี้สักยี่สิบคนเสียงกึ่งหนึ่งคืออะไร
เสียงกึ่งหนึ่งคือ สามสิบเจ็ด เหมือนเดิม
หรือจริงๆแล้วก็กึ่งหนึ่งของจำนวนที่เหลือคือ ห้าสิบสอง
พรุ่งนี้พบกับโจทย์ใหญ่ที่คาใจ
เรื่องใบแต่งตั้งตัวแทนเหมือนหรือต่างกับใบมอบอำนาจอย่างไร
ติดตามได้กับตอนลดความขัดแย้ง
เพื่อการเปลี่ยนแปลงที่สง่างามตอนสอง